ส่วนเหตุการณ์นี้ที่ลบบุรีค่ะตำรวจสายตรวจเห็นผู้ชายคนนึง
ท่าทีมีพิรุธนะคะขี่รถจักรยานยนต์มากับแม่ ตำรวจสายตรวจก็ขอที่จะตรวจค้น อืม
แต่เขาไม่ยอมเขาขัดขืนเขาตะโกนต่อว่าและตอนแรกเนี่ยพยายามจะวิ่งหนีเข้าบ้าน
แต่ล้มสุดท้ายก็เลยถูกรวบตัวเอาไว้ได้
พอรวบตัวเอาไว้ได้ก็ถูกดำเนินคดีเป็นเรื่องของการเสพยาเสพติดนะคะ
นาดนี้ยังไม่มีอะไร ยังไม่ ทำอะไรอะ เราหกล้ม อะ ใครจะกระทืบเรามี
แล้วหนูวิ่งเดียวหนูจะไหวไหมหนูถามหน่อย

เสพมาตั้งนานแล้วค่ะแล้วหนูเพิ่งตื่นจะไปเอารถค่ะ
หนูทะเลาะกับแม่หนูเลยขี่รถแรง
เหมือนหนูแบบโอ้โหหนียาขายยาเป็นถุงอะไรอย่างนี้เลย
เหมือนหนูโยนยาทิ้งเลยอะมันเป็นความผิดหนูปะเนี่ย

มันก็ไม่มีไงพี่พี่ดาวไหม ผมจับหมดเลยนะจับหมดเลยนะ
ฟังไม่ทันเลยฟังคำคำชี้แจงไม่ทันเลย

เออไปค่ะไปค่ะเป็นผู้ชายนะคะ

เหมือนกับไป๊บอกว่าหนูไม่ได้คานะ

แล้วหนูโยนทิ้งไปแล้วด้วยจะมาเอาอะไรกับหนู
แล้วหนูแบบทำอย่างกับหนูค้ายา
แต่สุดท้ายคือเขาเสพยาเสพติด

แต่เขาก็พยายามที่จะชี้แจงอย่างที่คุณผู้ชมฟังไป

ใช่ค่ะแม่ด้วยไปด้วยอะค่ะ
โมงค่ะตำรวจสพเมืองลบบุรีเขาก็ตรวจพื้นที่นะคะในซอยท่าเรือ
จอดที่ตำบลทะเลชุบศรแล้วก็พบในไป๊คนนี้ค่ะนาย
เกียรติศักดิ์นะคะอายุยี่สิบสามขี่รถจักรยานยนต์สีน้ำเงิน
แล้วก็มีแม่ก็คือนางดวงดาวนั่งซ้อนท้ายมาด้วยตำรวจบอก
ว่าท่าทางมีพิรุษตั้งแต่ต้นแล้วอะค่ะก็เลยเรียกให้
จอดรถขอตรวจค้นหน่อยแต่ทั้งแม่ทั้งลูกขัดขืน ใน ครับ
ไป๊วิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตเลยคือจะวิ่งเข้าบ้านแต่
พลาดสะดุดล้มบาดเจ็บ ตำรวจก็เลยล็อกตัวใส่กุญแจมือ
นำตัวไปที่รถขอตรวจค้นเพิ่ม แต่สิ่งที่ตามมาก็คือ
กับแม่ตะโกนด่าทอตำรวจเสียงดังลั่นซอยอย่างที่
เห็นในภาพแล้วที่มีคนมายืนอยู่ด้วยอะค่ะที่เถียง
ช่วยเถียงด้วยค่ะเป็นญาติญาติญาติก็มาสมทบ
อีกด้วยครับแล้วก็เหมือนกับจะแย่งตัวในไป๊ไปไม่ให้
ตำรวจจับไปโรงพักอะค่ะ คุณผู้ชมเชื่อไหมถึงขั้นที่
ว่าตำรวจวิทยุขอกำลังเสริมสิบห้านายเอาตำรวจมาเพิ่มอีก
สิบห้านาย เพราะในไปคนนี้แหละ ยี่สิบนาทีนะคะ ก็เถียง
ตำรวจอย่างที่เห็นในคลิปภาพเถียงอยู่ยี่สิบนาที
นะคะ แล้วเขาก็อ้างว่าตำรวจทำร้ายร่างกายเขาไงแต่สุด
ท้ายคุยไปคุยมาเขาก็ยอมรับเองว่าเขาล้ม เขาก็ยอมรับ อ่าใช่ฮะ
เองว่าเขาล้มนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยจากการตรวจสอบประวัติใน
ไป๊คนนี้เพิ่งพ้นโทษจากเรือนจำกลางลบบุรี ในข้อหาค้า
มนุษย์ แล้วก็มีพฤติการผัวพันกับคดียาเสพติด ในไปสุด
ท้ายก็สารภาพว่าเสพยาเสพติดจริงแต่เจ้าหน้าที่เขายัง
ปักใจเชื่อว่าแค่เสพไงคะเพราะว่ามีประวัติในเรื่อง
ของการผัวพันในคดีค้ายาเสพติดด้วยก็เลยจะต้องมีการ
ขยายผลกันต่อนะคะ สุดท้ายก็ยอมให้ตำรวจนำตัวไปโรงพัก
คือที่ต้องเรียกกันมาเยอะเนี่ยเพราะว่าไปญาติเยอะเหลือเกิน
ใช่ค่ะมีแม่มามีญาติมามีพ่อมาเต็มเลยค่ะ เจ้าหน้าที่เลยต้องมากันเยอะ
หน่อย ใช่ค่ะโอ้โหสุดท้ายก็ถูกจับดำเนินคดีนะคะครับ